คุณผู้ชมคะทีนี้เรื่องที่กลายเป็นประเด็นร้อนตั้งแต่เมื่อวานนี้
กรณีที่ผู้ว่าสมุทรสาครติดโควิด สิบเก้า จริงๆเมื่อวานตอนแถลงเนี่ย
สบคก็มีพูดถึงเรื่องนี้แต่ก็ใช้ว่าเป็นข้าราชการนะคะ
ที่สมุทรสาครทีนี้ค่ะล่าสุดเนี่ย
ทางภรรยาของผู้ว่าก็มีการเปิดเผยผ่านทาง เฟซบุ๊ก เนี่ยนะคะ
บอกว่าตอนนี้ตัวท่านผู้ว่าสมุทรสาครเองเนี่ยก็ปลอดภัยดี โดยตอนนี้ที่พื้นที่ศาลากลางจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยนะคะ
เขาก็ยังทำงานกันตามปกติเลยมีการปฏิบัติหน้าที่จากที่ได้รับมอบหมายจากผู้ว่า
ส่วนที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอเนี่ยเป็นเฟซบุ๊กส่วนตัวของคุณนาย
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครดูสิคะโพสต์ข้อความบอกว่าเรียนทุกท่านนะคะ
ขณะนี้นายอาการปลอดภัยแล้วนะคะที่พบเชื้อ
พอรู้สึกว่าเพลียคล้ายจะมีไข้เลยตัดสินใจเข้าตรวจรักษา
ทำให้พบเชื้อเร็วและตรวจรักษาได้เร็วขอบคุณในความห่วงใยที่มีให้เราและทีมงานนะคะ
ทีนี้หลังจากที่โพสต์ของภรรยาผู้ว่าเนี่ยนะคะได้โพสต์ผ่านทางโซเชียลเนี่ย
ให้ท่านผู้ว่าเนี่ยหายเป็นปกติเพื่อกลับมานำทัพสู้โควิด สิบเก้า
เพื่อช่วยกันเซฟสมุทรสาครอีกครั้งหนึ่งส่วนผลการตรวจภริยาผู้ว่าเนี่ยนะคะ
ตรวจแล้วไม่พบเชื้อโควิดสิบเก้าแต่ก็ยังกักตัวอยู่ในที่พัก
รวมถึงมีการทำความสะอาดพื้นที่โดยรอบตามมาตรการของกรมควบคุมโรค
นอกจากนี้เนี่ยผลการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ของนายธีรพัฒน์ คัชมาศ
และนายสุรศักดิ์ผลยังส่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครเนี่ย
ไม่พบเชื้อโควิดสิบเก้านะคะ ในโซเชียลนี่เราเข้าไปดู
นี้มีคนให้กำลังใจท่านผู้ว่าเยอะนะ เยอะมาก
เพราะว่าเราก็เห็นการปฏิบัติหน้าที่ของท่านผู้ว่าตลอดระยะเวลา
จริงจริงตั้งแต่ที่มีข่าวโควิดเมื่อสิบเจ็ดธันวาคม ครับ อืม
ผู้ว่าเนี่ยคือทำงานหนักมาก ลงพื้นที่ทุกวันแบบไม่มีวันหยุดเลยนะคะใช่ครับ
แล้วสุดท้ายท่านก็มาติดด้วยนะฮะเป็นกำลังใจครับ
เห็นบอกว่าล่าสุดอาการก็ดีขึ้นนะยังอยู่ที่โรงพยาบาล
ขณะที่กรุงเทพมหานครนะครับโดยคณะกรรมการโรคติดต่อกรุงเทพมหานครนะครับ
เห็นชอบให้ ปิดสถานที่เ พื่อควบคุม การแพร่ระบาดของ โรคโควิด สิบเก้า นะครับลดลงแล้วก็ ไม่อยู่ในค่าที่น่า เป็นห่วง
ก็มีสนามม้าสนามชนไก่สนามซ้อม ชนไก่สนามชนโคนะฮะ
สนามกัดปลาหรือว่าสนามแข่งขันอื่นที่ลักษณะเดียวกันแล้วก็สี่สถานบริการ
เช่นที่จะมีคนเข้าไปเยอะเนี่ยนะฮะตั้งแต่วันนี้เลยครับ
สิบเก้า ธันวาคมไปถึงสี่มกราคมปีหน้านอกจากนี้นะฮะ
ให้สถานบริการเปลี่ยนรูปแบบการให้บริการเอาง่ายง่ายผับบานเนี่ย
คุณต้องปิดตอนเที่ยงคืน คุณมีดนตรีได้นะมีการแสดงได้นะ ค่ะ
แต่คุณต้องเว้นระยะห่างแล้วคนที่ไปเที่ยวห้ามลุกขึ้นยืนเต้นนะ
นั่งเฉยครับนะฮะพร้อมทั้งตอนนี้กำลังหาสถานที่ตั้งโรงพยาบาลสนามในกรุงเทพมหานคร
รองรับเรื่องของการกักตัวทั้งกลุ่มแรงงานแล้วก็คนที่อาจจะติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้น
นะฮะขณะที่ยอดรวมของผู้ติดเชื้อในกรุงเทพมหานครเนี่ย
ณเมื่อวานนี้นะณเมื่อวานนี้ก่อน ยี่สิบแปด ธันวาคมตอนนี้ เก้าสิบสี่ ราย
คุณผู้ชมอย่า วางใจ นะครับนะฮะ กรุงเทพ ก็เสี่ยงเช่น เดียวกันนะฮะ กรุงเทพมหานคร เข้าใจในประเด็นนี้เรา จึง ให้
ใช่ค่ะ แต่เดี๋ยววันนี้คุณผู้ชมรออีกสักครู่หนึ่งนะคะ
เราก็จะรับสัญญาณการถ่ายทอดของสบคดูแถลงเรื่องตัวเลขของวันนี้นะคะ
ว่าตัวเลขเนี่ยจะออกมาเยอะขนาดไหน นอกจากนั้นค่ะคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้หลังจาก ที่เราได้ติดตามข่าว ผู้ว่าสมุทรสาครติด โควิด แล้ว เก้า นะครับ และมาตรา สาม มาตราสี่จะมีคำ นิยาม ขอ
ภารกิจ ของท่าน ผู้ว่า ก่อนหน้านั้นเนี่ย ก็มี ภารกิจที่ ใกล้ ชิดกับท่านรัฐมนตรี สาธารณสุขคำ ว่าสถาน บริการไว้แล้ว ก็จะ อธิบายไว้ชัดเจน ว่า อะไร คือสถานบริการโดย ผมจะ
ก็เปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องของคุณอนุทินเนี่ยนะคะ
บอกว่าเมื่อเช้านี้คุณอนุทินชาญวีรกูล
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ที่อยู่ในช่วงกักตัวสิบสี่วันเนี่ย

คณะกรรมการอำนวยการศูนย์ปฏิบัติการ
แต่ท่านไม่ได้มาร่วมประชุมด้วยตัวเองท่าน

เพื่อที่จะติดตามการสัมผัสใกล้ชิดผู้ติดโควิด สิบเก้า
จากกรณีที่พบผู้ป่วยยืนยันที่ตลาดกลางกุ้ง
แล้วท่านเองก็ลงพื้นที่ติดตามด้วยตัวเองอย่างต่อเนื่อง

ว่าจะสามารถควบคุมการระบาดของโควิด สิบเก้า รอบนี้ได้
เชื่อมั่นในศักยภาพของระบบป้องกันโรคของไทย
ที่ตอนนี้ก็มีความพร้อมเรื่องระบบสาธารณสุข
รวมถึงได้รับความร่วมมือจากฝ่ายต่าง
คนไทยเองก็ให้ความสำคัญกับการป้องกันโรคเหมือนกัน
นอกจากนี้ตอนที่ video conference
คุณอนุทินก็ให้กำลังใจผู้ว่าสมุทรสาครนะคะผู้ว่าวีรศักดิ์
คือคุณอนุทินบอกว่ารู้ว่าผู้ว่าเนี่ยมุ่งมั่นจริงจังในการทำงาน
แล้วที่ผ่านมาก็ทำงานอย่างเต็มที่เพื่อชาวสมุทรสาคร
ก็อวยพรนะคะให้ผู้ว่าหายป่วยโดยเร็ว
แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ให้ทำหน้าที่อย่างสุดความสามารถต่อไป
ส่วนตัวคุณอนุทินเองเนี่ย จริงมีการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ตลอด
เพราะว่าท่านเองก็ลงพื้นที่ตลอด
เดี๋ยวอีกสักประมาณ สี่ห้า วันนี้จะมีการตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า อีกครั้งหนึ่งด้วย
ใช่ครับต้องตรวจซ้ำหน่อยนะฮะจะได้ผลจะได้สามารถเชื่อถือได้